ไปดูความคืบหน้าเรื่องสะพานซูตองเป้กันหน่อย

ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีพิธีเปิดสะพานแล้วนะคะ

ชาวบ้านเดือดร้อนพอสมควรนะคะณเวลานั้น

นี่คือท่านพระประหลัดจิตภัทรนะคะอัคคปัญโย
เจ้าอาวาสวัดภูสมนารามค่ะตำบลปางหมูที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ
มีคณะศรัทธาทำพิธีเปิดสะพานซูตองเป้ค่ะที่สร้างขึ้นมาใหม่
โอ้โหก็เป็นภาพแห่งความสวยงามนะคุณ
เพราะว่าสะพานเนี่ยพอมันทอดข้ามทุ่งนาข้าวที่กำลังเขียวขจีด้วย
มันก็เลยดูสวยงามแบบนี้ระยะทางแปดร้อยเมตรละค่ะ
หลังจากก่อนหน้าที่บอกไปแหละว่าถูกน้ำป่าเนี่ย
น้ำป่าหลากพัดสะพานขาดครึ่งไปเลย
เสาต่อหม้อถูกแรงดันน้ำอัดเข้าจนเอียง
พังเสียหายตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
สุดท้ายต้องลื้อสร้างกันใหม่เลย
ก็ใช้เวลาก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยรวมทั้งหมด สิบเจ็ด วัน
มีหน่วยงานราชการทหารอสนักศึกษาชาวบ้าน
มาร่วมกันหมดเลยร่วมแรงร่วมใจ
งบประมาณเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทในการสร้างนะคะ

มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาทพระพิสุขสงฆ์สามเณรจำนวน ห้าสิบเก้า รูปนะคะ

คณะศรัทธาชาวแม่ห้องศรนักท่องเที่ยว

ท่ามกลางบรรยากาศการแสดงฟ้อนรำกิ่งกรา
แล้วก็มีการรำนกแล้วก็การฟ้อนไต
มาการฟ้อนต่างสวยงามมาก
สร้างสีสันในวันเปิดสะพานแห่งนี้นะคะ
เป็นสะพานไม้ไผ่ที่มีความยาวประมาณ แปดร้อย เมตรที่บอกไป
เชื่อมระหว่างวัดภูสัมมนารามและหมู่บ้านกุงไม้สักค่ะ

ก็สวยงามแบบนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วย
หลายคนไปที่นี่ก็จะต้องไปเช็คอินกันบริเวณนี้
ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ
หลายคนก็จะไปยืนกันบนสะพานนะคุณ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะไปยืนเพื่ออธิษฐาน
ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่สมปรารถนานั่นเองค่ะ ครับ